เมื่อพูดถึงบัลเล่หลายคนก็คงจะต้องนึกถึงการแสดงในโรงละครสุดหรูนะครับ
แต่ว่าที่รัฐเวอร์มอนต์ของสหรัฐอเมริกา
สถานที่แสดงบัลเล่ไม่ได้อยู่ในโรงละครครับ แต่ว่ากลับไปอยู่ในฟาร์ม
แม้ว่าจะเป็นการแสดงเพื่อระดมทุน
แต่ก็มีนักบัลเล่ทั้งมืออาชีพแล้วก็มือสมัครเล่นเข้าร่วม
โดยสิ่งที่ท้าทายก็คือพื้นผิวของที่แสดงที่ยากจะคาดเดาได้นะครับ
แต่ผู้แสดงก็บอกว่าคุ้มกับการได้มาแสดงกลางแจ้ง
ที่ให้บรรยากาศที่แตกต่างออกไปจากเดิมครับ
เมื่อพูดถึงบัลเล่คนทั่วไปคงจะนึกถึงการเต้นด้วยปลายเท้าประกอบบทเพลงบนเวที
แต่ที่เห็นอยู่นี้คือคณะนักเต้นบาเล่คลาสสิก
ซึ่งกำลังวาดลวดลายตามเสียงเพลง
บริเวณลานโล่งกลางแจ้งที่ฟาร์มเกษตรแห่งหนึ่งในรัฐเวอร์มอนของสหรัฐ
ท่ามกลางธรรมชาติและประสุทธิ์น้อยใหญ่
โดยมีผู้ให้ความสนใจร่วมรับชมจำนวนมาก
โดยมีจุดประสงค์ในการระดมเงินเพื่อการเกษตร
เนื่องจากรายได้จากการขายบัตรร้อยละเจ็ดสิบห้า
หรือนำไปให้กับองค์กรการเกษตรไม่แสวงผลกำไร
ขณะเดียวกันก็ยังเป็นการขยายฐานผู้ชม
ด้วยการเผยแพร่บัลเลขคลาสสิกให้เป็นที่รู้จักมากยิ่งขึ้น
ลินเซฮันแมนหนึ่งในคณะนักเต้นบัลเล่บอกว่า
การแสดงกลางแจ้งลักษณะนี้เป็นการนำเสนอความท้าทายบางอย่างที่มีลักษณะเฉพาะ
บอกว่าทุกการแสดงเป็นเหมือนประสบการณ์ใหม่ทั้งหมด
เนื่องจากจะไม่สามารถรู้ได้เลยว่าจะได้เต้นบนพื้นผิวแบบไหน
ดังนั้นสภาพแวดล้อมของธรรมชาติและสถานที่
จึงทำให้พวกเขาประหลาดใจอยู่เสมอ
สำหรับการแสดงชุดนี้จะเป็นการเล่าเรื่องราวของฤดูกาลที่พืชพันธุ์กำลังเจริญงอกงาม
บรรดานักเต้นทั้งมือสมัครเล่นและมืออาชีพจำนวน ยี่สิบห้า คน
อายุไล่เลี่ยตั้งแต่ สิบแปดถึงเจ็ดสิบสี่ ปี
ก็จะแต่งตัวเป็นผักกาดหอม มะเขือเทศหรือปศุสัตว์ต่างๆ ภายในฟาร์มให้เข้ากับบรรยากาศ
แชทเพรเกอร์ผู้กำกับฝ่ายศิลป์ของโครงการนี้บอกว่า
การแสดงบัลเล่ต์ลักษณะนี้ยังมุ่งหวังให้ผู้เข้าชมดื่มด่ำกับบรรยากาศของฟาร์มด้วย
Exciting things about this event is the เขาบอกว่าหนึ่งในสิ่งที่น่าตื่นเต้นมากที่สุดเกี่ยวกับโครงการนี้
คือความลึกซึ้งของประสบการณ์รอบด้าน
เนื่องจากอาหารที่กินก็มาจากฟาร์ม ความสวยงามของสถานที่ การแสดง
พวกเขาได้เข้าถึงทุกความรู้สึกและดึงออกมาผสมผสานเข้าเป็นประสบการณ์เดียวกัน
โดยก่อนหน้าที่การแสดงจะเริ่มต้นขึ้น ก็มีการเสิร์ฟอาหารเย็นที่ประกอบขึ้นจากผลผลิตทางการเกษตรที่ได้จากฟาร์มให้ได้เลือกซื้อ
ขณะที่ผู้ชมบางส่วนก็หอบหิ้วตระก้าปิกนิกมาเองก็ร่วมกินอาหารบนพื้นหญ้าเขียวชอุ่มอย่างพร้อมหน้าพร้อมตากัน
โครงการฟาร์มบัลเล่จัดขึ้นอย่างต่อเนื่องเป็นปีที่สองแล้ว โดยผู้กำกับฝ่ายศิลป์ทิ้งท้ายว่า
แนวความคิดของโครงการบัลเล่ต์ในฟาร์มเกิดขึ้นในชั้นเรียนภาคฤดูร้อน เนื่องจากนักเต้นไม่อยากอุดอู้อยู่แต่ภายในชั้นเรียน จึงย้ายมาที่สวนสาธารณะแทน
และนั่นก็ทำให้พวกเขารู้ว่าสามารถเต้นกลางแจ้งบนพื้นหญ้าได้
ทั้งนี้คณะนักเต้นบัลเล่มีการแสดงด้วยกันทั้งหมด แปด ชุด และจะสลับสับเปลี่ยนหมุนเวียนไปแสดงตามฟาร์มต่างๆทั่วพื้นที่ในช่วงฤดูร้อนนี้
ตรีสิริเซวิเศษข่าวไทยรัฐทีวี รายงาน